เรื่องนี้เนี่ยจะว่าสวยก็ได้นะเพราะมันเป็นความสวยงามตามธรรมชาติของการให้กำเนิดสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่สวนนงนุชพัทยาต้องบอกว่าเตรียมบันทึกสถิติโลกได้เลยเพราะว่าช้างตกลูกอีกแล้วจ้า ครับ
มาแล้ว ต้องร้องเพลง Happy Birthday ให้กับช้างน้อยเชือกนี้นะคะ เป็นนาทีชีวิตที่ก็เล่นเอาลุ้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ก็ได้บันทึกภาพนาทีชีวิตของช้างน้อยตัวนี้นะคะ เลย ครับ
นี้ลูกช้างเนี่ยนะตัวน้อยเนี่ยชื่อว่าพังไข่มุก
เป็นสมาชิกช้างเชือกตัวที่ห้านะคะในช่วงปีสองพันห้าร้อย
และถ้านับมาแล้วเนี่ยนะคะช้างที่สวนนงนุษย์พัทยามีถึงเก้าสิบหกเชือกแล้ว

นับเป็นแบบอันดับต้นของประเทศไทย นะ ครับ
ทางประธานสวนนกนุษย์พัทยาก็เลยจัดพิธีรับขวัญลูกช้าง
กิติโสพลเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษ
ทำพิธีสวดมงคลเป็นการสวดชัยมงคล

นี่ก็เป็นพิธีกรรมประจำของเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็เป็นการรับขวัญช้าง
ซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเรานะคะ
เราก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมแหละถ้ามีโอกาส
พาลูกหลานในครอบครัวไปเห็นช้างตัวจริง
ถูกต้องแล้วแหมน่ารักมากเลยเรื่อง
ของสัตว์ที่แบบเพิ่งเกิดเพิ่งคลอดออกมาแบบนี้คุณผู้ชม